พาไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เขาบอกว่าการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการให้ชีวิตคน

คุณแม่ท่านหนึ่งที่จังหวัดเพชรบูรณ์คุณแม่ก็คิดแบบนี้แหละค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคุณผู้ชมลูกชายของคุณแม่ท่านนี้
ประสบอุบัติเหตุเมื่อวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมา
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนสุนัขแล้วก็ร่างกระแทกพื้นนะคะ

กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลวังโป่งที่เพชรบูรณ์

เนื่องจากว่าเลือดข้างในสมองก็เลยส่งตัวต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะเจ้าหน้าที่คุณหมอพยาบาลกลับออกมา
จากห้องฉุกเฉินจากห้องผ่าตัดมาแจ้งอาการให้คุณแม่
ทราบว่าลูกชายมีอาการเป็นยังไงบ้าง
ปรากฏว่าชีพจรต่ำลงเรื่อยเรื่อยนะคะ
สุดท้ายเกิดภาวะทางสมองตาย ซึ่งในทางการแพทย์เนี่ยภาวะทางสมองตายเนี่ย

เนี่ยจังหวะนี้ค่ะเจ้าหน้าที่มีการพูดคุยถึงโครงการบริจาคอวัยวะ
ให้กับคุณแม่ของผู้เสียชีวิตผู้เสียชีวิตก็คือนายอาทิตย์พิมพ์วรรณาอายุสามสิบห้าปี
คุณแม่ก็คือนางด้อมพิมพ์วันนาอายุห้าสิบเจ็ดปี
พยายามชี้แจงเกี่ยวกับอาการพยายามเล่าถึงโครงการการบริจักษ์อวัยวะ
ให้กับคุณแม่ฟังคุณแม่ได้ฟังไม่ลังเลเลยนะคะตอบตกลงเลย
ตอนนั้นยังไม่รู้หรอกนะว่าจะบริจักษ์อวัยวะของลูกชายอะไรบ้าง
ให้กับทางสภากาชาติไทยของจังหวัดเพชรชบูรณ์
แต่ที่แน่แม่บอกว่าอยากให้ลูกเนี่ยได้บุญได้อนุสงฆ์ส่วนนี้ไปนะคะ
หลังจากนั้นแม่ก็ออกมาเนี่ยจังหวะที่มีการพูดคุยเสร็จ
แม่ก็ออกมามาอ่านเอกสารฉบับหนึ่งได้รู้ถึงประโยชน์
ได้รู้ถึงอนิสงฆ์ของการบริจักษ์อวัยวะสุดท้ายแล้ว
บริจาคคือดวงตาสองข้างไตสองข้าง
พอแม่รู้ว่าชีวิตของลูกชายที่ตายไปไม่ได้เปล่าประโยชน์
เพราะหนึ่งชีวิตเนี่ยจะไปต่อชีวิตอีกสี่ชีวิต
จะไปให้ชีวิตอีกสี่ชีวิต
โอ้โหแม่บอกว่าดีใจมากที่ได้ทำในวาระสุดท้ายได้ทำความดีให้ลูก
หลังจากนี้ไปจะตั้งใจเลี้ยงดูหลานวัยสามขวบให้ดีที่สุด

พอหลานโตขึ้นก็จะนำความภูมิใจนี้ไปเล่าให้หลานฟังว่า
ของหลานได้ทำความดีช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้อีกหลายคนค่ะ
ว่าหนึ่งลายหนึ่งคนต่อชีวิตได้สามสี่คน
ได้บุญกุศลนะคะหนึ่งชีวิตที่สูญเสียไป
กลายเป็นว่าต่ออีกสี่ชีวิต มันคือกุศลครั้งใหญ่มาก
ใช่ค่ะนะครับอนุโมทนาด้วยแล้วกันนะฮะ ค่ะ